ซึ่งมีผู้โดยสารนั่งมาสองคนในรถ
เสียหลักไปชนท้ายกับรถสิบล้อ

หมุนหลายตลบแล้วลงมากระแทกพื้น

แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าไทยรัฐของเราคุณผู้ชม
ถนนวิภาวดีนะฮะฝั่งจากสุธิศาลมุ่งหน้าไปทางห้าแยกลาดพร้าว
ค่ะนะฮะแท็กซี่คันนี้กำลังจะไปส่งผู้โดยสารแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น

เขาอยู่ช่องทางซ้ายสุดนะช่องทางซ้ายสุดด้านใน
แต่จู่เนี่ยตอนนั้นรถมันก็ว่างนะตีห้ากว่าเรามาทำงานแล้ว
สักพักหนึ่งแท็กซี่ไม่รู้ยังไงไปเสียหลักไปชนโครมเสียงดังมาก
ค่ะแล้วก็คือสภาพพังยับเยินแบบโอ้โหดูสิ
นี่ค่ะคือตอนนั้นผมมาทำงานแล้วนะอยู่ในห้องแต่งตัวตอนตีห้าเตรียมเข้าข่าวเช้าแล้ว
ได้ยินเสียงตุ้มตอนแรกนึกว่าไอ้ประตูของคอนเทนเนอร์ที่เอาไว้ปิดท้ายมันกระแทกหรือเปล่านะฮะ
สักพักหนึ่งชะโงกหน้าออกไปอ้าวมันเกิดเหตุการณ์รถชนกัน
รถกู้ภัยรถพยาบาลรถตำรวจมาเลยหลังจากนี้มาแล้ว
รถก็ติดยาวตั้งแต่ตีห้าเลยคุณผู้ชมจนถึงฟ้าสางขึ้นมานะครับ
เหตุการณ์นี้เนี่ยตำรวจสุธิศาสตร์เองก็เข้ามาตรวจสอบเหตุการณ์รถเนี่ยฮะแท็กซี่สีเหลืองไปชนท้าย
รถสิบล้อครับนะทำให้รถติดขัดยาวเลยแล้วก็มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับ
ทีนี้จุดเกิดเหตุอย่างที่ผมบอกไปว่ามันอยู่ช่องทางด้านใน
ก็ไปเจอแท็กซี่คันนี้สีเหลืองครับนะฮะทะเบียนททหารหอหีบเจ็ดสี่สองสามกรุงเทพ
พังยับแบบนี้หลังคายู่ห้องโดยสารยู่เข้าไปเพราะอะไร
เขาตีรังกาลอยขึ้นไปแล้วตกลงมากระแทกพื้นหลายตลบนะครับ
ยับเยินกระจกก่อร้าวหลังคาก็ยุบและกีดขวางอยู่สองช่องจราจรจากสามช่องด้านใน
แล้วไปเจอผู้เสียชีวิตหนึ่งรายทราบชื่อภายหลังคือนางปัชญานีกังสดานพิภพอายุห้าสิบเก้าปี
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้โดยสาร โอ้โหร่างกายเขานี่นะ หักหลายท่อนเลยนะ
แล้วประเด็นคือเขาก็ต้องไว้วางใจใช้บริการรถสาธารณะ
นั่นน่ะสิไม่แน่ใจว่าเขากำลังจะกลับบ้านหรือกำลังจะไปธุระที่ไหนนะ
นั่งแท็กซี่มากระโหลกเนี่ยแตกเลือดเต็มไปหมดเลย
บรรทุกอะไรมาพาเลสมานิดหน่อยบรรทุกพาเลสมาแปดอันนะฮะ
แล้วก็มีรอยเฉียวชนด้านหลังอย่างแรงตำรวจก็เก็บทุกอย่าง
เป็นหลักฐานนะครับทีนี้เนี่ยยังมีผู้บาดเจ็บสองรายนะฮะ
ก็คือทางด้านของคนขับรถแท็กซี่ชื่อว่านายประเสริฐทิพย์ศรี
อายุหกสิบห้าปีแล้วก็นายปรีชาสนั่นวัฒนานนท์
อันนี้ผู้โดยสารที่มาอีกคนนึงกับผู้เสียชีวิตนะฮะ
ก็นำตัวสองคนนี้ไปประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลก่อน
ทีนี้ไปถามคนขับรถบรรทุกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นายสุพรรณอายุสี่สิบเอ็ดปีคนนี้คือคนขับรถบรรทุก
เขาบอกแบบนี้ว่าเขาก็ขับรถมานะฮะจากแยกสุธิศาลกำลังจะมุ่งหน้าไปทางสระบุรี
ก็ใช้เส้นทางวิภาวดีขาออกมันก็โล่งก็วิ่งช่องทางซ้ายสุดตามถนนไป
จู่ตุ้มอยู่ข้างหลังโอ้โหอ้าวรถแท็กซี่มาชน
แล้วเขาบอกเขาเห็นว่าแท็กซี่พุ่งลอยขึ้นไปบนฟ้า
หมุนหลายตลบไปมาสี่เมตรได้แล้วก็ตกลงมากระแทกพื้นอย่างแรง
ทำให้มีคนบาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเนี่ย
เดี๋ยวคงต้องไปสอบปากคำคนขับนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่ว่าไปฟังเสียงคนขับรถบรรทุกกันก่อนนะครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบางช่วงบางตอนก่อนให้สัมภาษณ์เนี่ยเหมือนคนขับรถบรรทุกเขาตกใจถึงขั้นแบบดมยาดมอะ ใช่ เขาตกใจสิ เขาไม่รู้ว่ามันเกิดได้ยังไง
เพราะเขาก็วิ่งมาช่องทางซ้าย คุณผู้ชมนึกภาพนะคือถ้าเกิดว่าคนที่ใช้เส้นทางนี้เป็นประจำเนี่ย ช่องทางซ้ายสุดบริเวณใกล้ห้าแยกลาดพร้าวเนี่ยเป็น ช่องทางที่รถกำลังจะเตรียมออกไปด้านซ้ายเพื่อขึ้นสะพานข้ามแยกไปทางด้านของพหลโยธิน ลาดพร้าวคือไม่มั่นใจว่ารถแท็กซี่คันนี้เขาวิ่งมาทางตรงและจังหวะที่เขาตัดสินใจเพื่อที่จะออกซ้ายหรือเปล่า อ้อค่ะ อืมค่ะ
แล้วไม่เห็นว่ารถสิบล้อเขาอยู่ช่องทางซ้ายหรือเปล่า
ก็เลยตุ้มเข้าไปชนเต็มแรงแบบนี้
ก็อย่างที่บอกว่าต้องสอบปากคำคนขับแท็กซี่
ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรว่าเขาหลับในหรือเปล่า
หรือว่าเกิดขึ้นจากความประมาทหรือว่าอะไรก็ตามทีนะฮะ
เดี๋ยวตำรวจจะสอบสวนแล้วก็สรุปสาเหตุ
แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายอีกครั้งหนึ่งนะครับ